ร่วมรำบวงสวงพญา ศรีสัต นคราชประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่แหละค่ะ นี่ไงมาแล้วเป็นประจำ ทุกปี
ที่จังหวัดนครพนมแล้วคืองานเขายิ่งใหญ่มากเลยนะคะ
เป็นงานประจำปีค่ะคุณผู้ชมจัดกันนะเจ็ดวันเจ็ดคืน
เมื่อวานนี้เป็นวันแรกค่ะก็ที่แลนด์มาร์คพญานาคริมฝั่งแม่น้ำโขงเลย
ถนนสุนทรวิจิตรอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมดูโอ้โหแฟนคลับนะคะแล้วก็ประชาชนที่ไปร่วมงานเนี่ย
ตะลึงกันไปเป็นแถวเลยบอกอุ๊ยไม่น่าเชื่อจริงเหมือนพี่แจ๊คว่าเลย
บอกน้องยายาเนี่ยเป็นลูกครึ่งด้วยรำสวยขนาดนี้เลย
เอาเวลาที่ไหนไปฝึกซ้อมตอนไหนกันเนาะนะคะแล้วก็ในการเปิดงานคุณขาดูแถวยาวมากเลยนะคะ
นอกจากยาย่าแล้วเนี่ยโอ้โหยังมีสาวงามอีกแปดชนเผ่าร่วมแล้วกว่าพันชีวิตเลยทีเดียวนะคะ
ร่วมรำบวงสวงพญาศรีสัตนคราชค่ะซึ่งก็เป็นที่เคารพนับถือบูชาของพี่น้อง
ทั้งไทยแล้วก็ลาวนะคะเห็นแบบนี้โอ้โหคุณขาโดดเด่นเป็นสง่ามาก
ก็สร้างด้วยโลหะทองเหลืองมีทั้งหมดเจ็ดเสียนด้วยกันค่ะ
เขาบอกว่าที่นี่ค่ะมีความเชื่อกันว่าใครที่มาตั้งจิตอธิษฐานขอพรจะมีผลสำเร็จดังหวังนั่น
เองเราก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าน้องยายาเนี่ยไปขอพรอะไรและขอเผื่อพี่ณเดชน์ด้วยหรือเปล่านะคะ
ที่สำคัญขอหวยเผื่อเราหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเจอน้องยายา

อันนี้แซวเล่นแต่น้องเล่นหลายบทบาทเนาะ
ปิ่มกับสลองก็เก่งนี่มารำถวาย
ในเรื่องกาสลองน้องก็รำเก่งเหมือนกัน นะคะสมศักดิ์ศรีจริงๆพูด